ปั่นโต้ลมหนาวกันนะครับที่เดือนพฤศจิกายนนี้แล้วครับ
เหมาะกับนักปั่นขามแรงแล้วก็ปั่นแบบกลุ่มครอบครัวครับ
ในสนามที่อบล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามจะเป็นที่ไหนจัดเมื่อไหร่ติดตามพร้อมกันจาก
รับนักปั่นทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่นในทุกช่วงอายุ
โดยรวบรวมกิจกรรมที่น่าสนใจสำหรับทั้งนักปั่นเพื่อนร่วมทาง
และสมาชิกในครอบครัวอย่างครบครัน
นางสาวพจนีคงคาลัยผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ
เป็นหนึ่งในผู้บริหารที่มีไลฟ์สไตล์ชอบปั่นจักรยาน
และรักการปั่นเป็นชีวิตจิตใจ

ที่สำคัญยังนำมาสร้างความสมดุลระหว่างงานกับการออกกำลังกาย
ด้วยการปั่นจักรยานไปตรวจงานสาขาต่างๆได้
สุขภาพดีเนี่ยเงินซื้อไม่ได้เราต้องทำเอง
เพราะฉะนั้นก็พยายามหากิจกรรมหลายอย่างที่ให้เราได้มีโอกาสออกกำลังกาย
แล้วก็ในที่สุดก็คือมาจบลงที่จักรยาน
เพราะว่ามันมันมีทั้งความสนุกแล้วก็ได้ไปในสถานที่ต่างๆ
แล้วก็สามารถทำงานได้ด้วย
เพราะว่าบางทีเราไปปั่นเนี่ยเราก็สามารถตรวจเยี่ยมสาขาไปได้ด้วย
แล้วก็สามารถที่จะไปจอยกิจกรรมกับกลุ่ม
ซึ่งก็จะไปหลายที่อาจจะไปต่างจังหวัดบ้าง
อยู่ที่ในกรุงเทพบ้าง
หรือบางทีช่วงเย็นเราก็มีปั่นไปไปทานอะไรกันประมาณนี้
สำหรับการแข่งขัน Bangkok Bank Cycle Fest สองพันสิบ
ธนาคารกรุงเทพเป็นผู้สนับสนุนหลัก
ผู้บริหารก็จะร่วมแข่งขันครั้งนี้ด้วย
ก็จะเป็นประเภทหญิง ที่ระยะทางประมาณ สี่สิบห้า กิโล

แต่ก็อยากจะจอยอีกกลุ่มหนึ่งกับเพื่อนเป็น

แต่แต่อาจจะเป็นอันอันหลังก็คือเป็นฟันไรท์

เพื่อนๆหลายคนก็สามารถไปจอยกันได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นว่าปั่นแข็งแรงหรืออะไรพวกนี้

มีธรรมชาติที่สวยงามร่มรื่น
เต็มไปด้วยต้นไม้ตลอดสองข้างทาง

ได้ทุ่มกำลังในการปั่นอย่างสนุกสนานและเต็มที่
นอกจากนี้ยังมีผู้นำด้านการจัดกิจกรรมประเภทกีฬาระดับนานาชาติ
มามอบประสบการณ์การปั่นที่เป็นสากล
ในสนามแข่งขันที่เคยเป็นพื้นที่จัดงานระดับโลก
สยามคันทรี่คลับเนี่ยก็เป็นสนามเรียกว่าถ้าหลายๆท่านคุ้นเคย
ในส่วนพื้นที่ที่ใช้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เกี่ยวเนื่องกับทางสนามกอล์ฟเองนะครับ
จะเห็นว่าเป็นเส้นทางปั่นที่ค่อนข้างสวย
นะครับและโดยเฉพาะระยะเวลาในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
อากาศก็น่าจะดีนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นพื้นที่ปิด
มีต้นไม้ต้นไร่ต่างแล้วก็พาเส้นทางผ่าน เนินสูงชันต่าง
ผมคิดว่าก็เป็นสร้างความสนุกสนาน และก็เป็นการพัฒนาทักษะของนักปั่น
ไม่ว่าจะเป็นผู้เริ่มต้นหรือมีประสบการณ์แล้วก็ตาม
ก็น่าจะมีความสนุกสนานในการปั่นครั้งนี้ครับ
การที่ธนาคารกรุงเทพเป็นผู้สนับสนุนหลักในรายการนี้
เพราะเล็งเห็นถึงศักยภาพการเติบโตของกีฬาที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ในอนาคตอันใกล้และเพื่อให้นักปั่นทุกคน
ได้มีโอกาสร่วมในประสบการณ์การปั่นที่ปลอดภัยครบวงจร
จักรยานก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสันทนาการอันหนึ่ง
ได้รับความนิยมในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ
เราก็จะเห็นว่ามีคณะนักปั่นต่างๆ ไปตามที่ต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นเช้าเย็นค่ำก็จะมีกิจกรรมลักษณะนี้
เพราะฉะนั้นที่ธนาคารให้ความสนใจและตัดสินใจ

ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด และวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน
ที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับโอคอร์สเนี่ยนะครับ
ก็เป็นครั้งแรกเรียกว่าเป็นกิจกรรมลักษณะนานาชาติเลยนะครับ
เราเองก็คาดหวังจะมีผู้เข้าร่วมทั้งในแง่ของชาวต่างชาติ
นะครับแล้วก็นักปั่นที่เป็นคนไทยเองด้วยครับ
จากปั่นสนุกได้ร่วมกิจกรรมกันทั้งครอบครัว

สำหรับจัดซื้อจักรยานและหมวกกันน็อก
ให้กับน้องสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านบางละมุง
และสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตและบัตรเดบิตของธนาคารกรุงเทพ
จะได้รับสิทธิพิเศษส่วนลดค่าสมัครสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
กิโลเมตรภายใน หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง
กิโลเมตร และ หกสิบสอง กิโลเมตร
โดยผู้สมัครจะได้เสื้อยืดนักปั่น กระเป๋าสะพาย
ใบประกาศนียบัตรอิเล็กทรอนิกส์เหรียญรางวัล
ประกันอุบัติเหตุและอื่นๆอีกมากมาย
ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนร่วมเป็นส่วนหนึ่งกิจกรรมได้ที่
ซึ่งงานจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพัน
ข่าวเทราะทีวี รายงาน